คราวนี้เนี่ยของผมเนี่ยสิบห้าใบเก้าสิบล้าน

นี่เขาแบบโอ้โหสุจริตมาก
ไม่เอา เปรียบไม่โกงอะไรลูกค้าเลย ค่ะ

มารับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของคุณด้วยนะฮะ
คืองวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชม
รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ
สมุทรสาครนะฮะโอ้โหคนนี้ลือกันบอกว่า
มีคนไปซื้อลอตเตอรี่ที่ปั๊มน้ำมันในตะบนโคกขาม

ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบเก้าสิบล้าน

คนก็อยากรู้ว่าจริงไม่จริงยังไงนะครับ
ผ่านมาสองวันนะฮะ
นายธนวัฒน์คำแหงพลชื่อเล่นชื่อพีช
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดเลย
แต่ว่ามาขายลอตเตอรี่อยู่ที่
ปั๊มปตทสาขาเอกชัยในตะบนโคกขาม
สมุทรสาครเขาก็ยอมรับว่า
มีลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงของเขา

สิบห้าใบเก้าสิบล้าน
คือเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณเขียนมาสอน ค่ะ

วันที่ออกสลากแล้วใกล้เวลาแล้ว

แผงค้าของเขายังเหลือชุดใหญ่อีกสองชุด
ลอตเตอรี่ที่ไม่ใช่เลขชุดอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ใบ

ก็ถ่ายรูปส่งไลน์ให้กับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ทางไลน์ที่ซื้อกันประจำ
มีอยู่สี่ห้าคนจะสั่งซื้อกันอยู่ประจำ

ไม่มีใครตอบกลับมาเลยว่าจะซื้อ
กระทั่งคนที่โชคดีเนี่ยเขาไลน์ถามกลับมา
ถามราคาแล้วก็บอกว่าถ้าขายแพงก็ไม่ซื้อนะเพราะ

ผมมีเลขท้ายสามตัวห้าหนึ่งศูนย์อยู่
ขอให้ช่วยซื้อสักสิบห้าใบก็แล้วกันพี่จะได้ได้เงินก้อนเขาก็โอนเงินมาให้เรียบร้อย ก็ลอตเตอรี่ก็เก็บไว้ที่พ่อค้าก่อน หลังผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ออกมาเจ็ด สาม สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์เขาก็เอาลอตเตอรี่ทั้งหมดที่เหลือของเขาเนี่ยเอามาตรวจรางวัล
ค่ะ ของพ่อค้าเองเนี่ยไม่ถูกสักใบที่เหลืออยู่สองสามร้อยใบ
แต่ของลูกค้าสิบห้าใบที่จะเอาห้าหนึ่งศูนย์ถูกรางวัลที่
โอ้โห ค่ะ เขาไม่โกงด้วยนะ เพราะลูกค้าอยู่เชียงใหม่
นัดหมายส่งมอบลอตเตอรี่ไปส่งให้ที่สุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว
ขายหวยมันเหลือน้อย เพราะว่าเหลือน้อยคือเวลามันจะหมดแล้วครับ
ทีนี้หวยผมก็เหลืออยู่ประมาณ ของชุดใหญ่กับเลข สองใบสามใบอยู่ประมาณ
สองร้อยถึงสามร้อยใบครับก็ได้ แฟนก็ได้โทรบอกว่า
แล้วยังหวยมันเหลือเยอะจะทำไงมัน

ขับรถกลับมาจากตลาดเพราะผมไปเดินขายอยู่ในตลาดแล้วมหาชัยเมืองเก่า
ทำการถ่ายถ่ายไลน์ส่งให้ลูกค้าที่แบบ
เคยมาซื้อที่ร้านเราครับเพราะว่าเขาเคยทิ้งเบอร์ไว้
ถ้าเราเมมชื่อมันก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ก็เลยส่งไปเขาว่าพี่สนใจไหมหวยชุดห้าใบ
เหลืออยู่สองชุดให้พี่เลือกเอาเลย

ที่ ไม่ค่อยอยากได้

พี่ก็ฝันถึงรัชกาลที่สิบพอดีนะ
ห้าหนึ่งศูนย์ พอหวยออกเสร็จผมก็ไปนั่งอยู่ข้างหลังร้านครับไปนั่งดูหวยที่ ที่เราเหลือนะ ที่ขายไม่หมด
ก็ สามร้อยใบไม่ถูกเท่าใบเลย ก็เลย มาดูของพี่เขามันออก
ห้าหนึ่งศูนย์ ผมก็เลยมา เอาจากกระเป๋ามาดูก็เลยเห็น ห้าหนึ่งศูนย์ ก็เลยมาเปิดดูโทรศัพท์ว่ามันออกอะไรทั้งหมดหกตัว ครับ
แต่ทีนี้คงจะโอ้โหฟ้องกันวุ่นอะถ้าเกิดเจ้าของตัวจริงเขารู้ว่าเขาถูกใช่ไหมเก้าสิบล้านอะ
คือพ่อค้าลอตเตอรี่เขาบอกว่าเขาก็ต้องรักษาความลับ

ไม่บอกว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะแต่ว่าเขาส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ที่ไม่คิดเก็บไว้เป็นของตัวเองเนี่ยไม่คิดปกปิดเพราะมันไม่ใช่ของเขา

เมื่อกี้บอกว่าโอนมาให้แล้วแปดหมื่น ก็ยัง
เขาให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่น้ำใจครับผมผมก็ไม่ได้หวังตรงนั้นครับ
เราคิดยังไงที่ว่าเรา ไม่ เราขายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ

ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมขึ้นมาเขาไปแจ้งคงแจ้งความ
ผมก็เรียบร้อยครับทั้งร้านทั้งอันนี้ก็จะเสียไปหมดเลยครับ
ก็เลยคิดว่ามันไม่ในความคิดเลยครับว่าอยากจะ
ได้ครับเพราะว่า มันไม่ใช่เงินเรา
ไม่อยากได้เลยครับ แล้วงวดหน้าถ้าหวยเหลือเยอะอีกจะโทรไปให้หาลูกค้าแบบนี้อีกไหมคะ?

ไม่ไม่เก็บไม่เก็บไว้เหรอคะเผื่อจะเราจะปลูกมั่ง
ก็งวดก่อนหน้านี้งวดที่ของงวดวันแม่ สิบสอง สิงหาเหลือพัน พันสองร้อยใบครับ
ถ้าเป็นเงินก็แสนกว่าบาทไม่ถูกสักตัวครับ
นี่พ่อค้าน่ารักต้องชื่นชมนะคะ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังเพิ่มนะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้แหละค่ะปี สองพันห้าร้อย
มีลูกค้าประจำจากท่าฉลอมมาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงของเขานะ
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบ ล้านบาท
ใช่แปลว่าแผงของคุณพี่นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยจังเลยอะ

ใช่ค่ะแต่คนนั้นเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลเก้าสิบล้านบาทรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะช็อกค่ะ
เข้าโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเอกชัยไปห้าวันคือช็อกไปเลย
เนี่ยค่ะแล้วก็กลับไปที่แผงนะแล้วก็เนี่ยเขาก็เนี่ยให้อย่างนี้แหละเขา
ไม่ไม่คิดจะฮุบเอาไว้อะเพราะมันไม่ใช่ของเขาอะเนี่ยแล้วตั้งแต่นั้นมาก็
มีคนไปเหมาลอตเตอรี่ที่แผงของคุณพี่เขาประจำเลยเพราะว่าถูกบ่อย

แผงนี้นะฮะคุณพีชนะครับ ปั๊มน้ำมันในตำบลโคกขาม
ปั๊มปอตทอำเภอเมืองสมุทรสาคร เดี๋ยวต้องไปซื้อมั่ง ค่ะ
เขาบอกว่าคนถูกรางวัลใหญ่จากแผงนี้เยอะ